คุณผู้ชมฮะเรามาพูดถึงเรื่องข่าวใหญ่กันหน่อยฮะ
เพราะว่าโอ้โหช่วงนี้มีข่าวทั้งบ่อนเอ่ยทั้งผับศูนย์เหรียญ
ผับที่คนจีนเป็นนายทุนแล้วก็ต้อนรับลูกค้าชาวจีน
แล้วมียาเสพติดอะไรนะฮะในผับนะฮะ
เรื่องนี้นะคุณผู้ชมฮะอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
จะมาขีดเส้นใต้เมืองไทยกันไว้นะฮะ
บอกว่าการนำเงินจากธุรกิจผิดกฎหมาย
และไปสนับสนุนพักการเมืองตอนนี้เป็นข่าวดังเนี่ย
มันจะมีข้อกำหนดอะไรบ้างนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นมาเมื่อสักครู่
แล้วพอมาเห็นหัวข่าวแล้วมันมันยิ่งอนาจใจครับ
หัวข่าวที่บอกว่าหึงการเมือง
เอี่ยวผับค้ายาและบ่อนการพนัน
หัวข่าวที่สองพปชรพลังประชารัฐยอมรับว่าจริง
เสียผับจีนบริจาคสามล้านเข้าพัก

สนิทกัน
จริงอยู่หัวข่าวแบบนี้เรื่องแบบนี้เนี่ย

ในอดีตมันก็เคยเกิดเคยมี

สนับสนุนพักการเมือง
แต่ที่มันน่าเศร้ามันน่าสลดใจก็คือว่า
เราเนี่ยเราคิดกันไปเองว่า
ความเลวร้ายโสมมแบบนี้มันน่าจะค่อย

ฉะนั้นการเมืองมันน่าจะมีพัฒนาการมีทางเลือก
ให้ประชาชนได้มากขึ้น

มันยังวนเวียนอยู่กับที่เหมือนเดิมครับ
การเมืองยังเป็นธุรกิจการเมืองเหมือนเดิม
การเมืองยิ่งหนักไปกว่าเดิมเข้าไปทุกวัน
การเมืองต้องใช้เงินสู้กันหนักเข้าไปทุกที
สมัครเกรดเอ ที่มีโอกาสจะได้เป็นสสเข้าพัก มันเกทับรับแหลกกันจนมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่า
มีค่าหัวถึงหัวละห้าสิบล้านบาทแล้วนะเดี๋ยวนี้ จะเท็จจะจริงไม่รู้แต่
คนวงการนั่นแหละเขาพูดกันเอง เขายอมลงทุนแบบบ้าเลือด
อย่างนี้ไปทำไมอันนี้คำถามแบบนี้ชาวบ้านก็รู้ เขารู้
ว่าเพื่อให้พักการเมืองได้มีสอสอมากไง เพราะจะถ้าพักมี
สอสออยู่ในมือมากก็จะนำไปสู่อำนาจการต่อรองในทาง
การเมืองมากตอนตั้งรัฐบาลตอนตั้งรัฐมนตรี ถ้าได้สอสอมาก
มากก็จะได้เรียกร้องเก้าอี้ว่าการกระทรวงสำคัญที่มีงบ
ประมาณเยอะเยอะ มีการจัดซื้อจัดจ้างเยอะเยอะ แล้วก็มีช่องทาง
คอลลับชั่นหาเงินเข้าพักได้เยอะเยอะได้เยอะเยอะแล้วก็เก็บไว้
เป็นทุนเพื่อซื้อสอสอซื้อเสียงในคราวโน้นต่อไปอีก มัน
วนเป็นวงจรอุบาตกันไปอย่างนี้
ที่มันน่าเจ็บใจเพราะว่า
เราย้อนกลับไปแปดปีก่อนจำได้นะครับ ตอนที่กปปสออกมาลุย
กับรัฐบาลคุณยิ่งรักคนสนับสนุนกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย
เขาก็ส่งเสียงเรียกร้องให้ให้มีการปฏิรูปการเมือง
ให้มีการปฏิรูปการเมืองเป็นเรื่องเร่งด่วน
บางทีก็เรียกร้องว่าต้องปฏิรูปการเมืองก่อนจะมีการเลือกตั้งโดยซ้ำไป

แล้วการเมืองยังไม่ปฏิรูปมันก็ทำอะไรไม่ได้
แต่เดี๋ยวมันจะวนเข้าสู่รูปเดิม
แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นว่า
เอานะ เลือกตั้งกันไปก่อน
ปฏิรูปกันไปเลือกตั้งกันไป
ด้วยความคาดหวังว่าอะไรมันจะค่อยดีขึ้น
ไอ้การปฏิรูปเนี่ย เช่นออกแบบรัฐมนูล
ให้เป็นคัมภีร์ในการปฏิรูป
ออกแบบกฎหมายเลือกตั้งกฎหมายพักการเมือง
นำไปสู่การปฏิรูปเยอะแยะไปหมด
เพื่อจะกรองคนคนดีเข้าสู่สภา
เพื่อจะไม่ให้พักการเมืองซื้อเสียง

มีความซื่อสัตว์สุจริตเข้ามาเป็นสอสอ

รัฐมนูลที่คุยว่า
จะเป็นคัมภีร์นำไปสู่การปฏิรูปการเมืองเนี่ย
เอาเข้าจริงมันก็เป็นรัฐมนูลที่เป็นปัญหา
และขัดขวางการปฏิรูปมากกว่าที่จะนำไปสู่การปฏิรูปด้วย
ยกตัวอย่างในบทเฉพาะการเนี่ย
ที่ไปเขียนให้สวร่วมโหวต
เลือกนายกได้เนี่ยอันนั้นมันถอยหลังเข้าคลองชัด
ไม่เห็นจะมีเรียกว่าเป็นปฏิรูปยังไง
เดี๋ยวนี้ก็เลยมีเสียงเรียกร้องให้ร่างรัฐมนูลกันใหม่
ค่อยดังขึ้นทุกทีทุกทีอีกแล้ว

กฎหมายเลือกตั้งที่มันเป็นเครื่องมือให้กรกตมีอำนาจที่จะกระจัดพักการเมือง
และนักการเมืองขี้ช่อขี้โกงทั้งหลายเนี่ย
สุดท้ายขึ้นมาก็กลายเป็นดาบทื้อ
ฟันคนโกงไม่เข้าหรอกครับ รอดหมด
แล้วเผลอไปฟันเจอคนดี คนบริสุทธิ์
สุดท้ายจำได้ไหมล่ะครับที่เชียงใหม่เนี่ย
เขาฟ้องร้อง เขาฟ้องร้องกลับ เรียกค่าเสียหายด้วย
สุดท้ายสุดท้ายศาลต้องสั่งให้กรกต ต้องชดเชยเยียวยาความเสียหายเขาตั้งหกสิบกว่าล้านบาท

อันนี้คือตัวอย่างของความล้มเหลว
ที่เริ่มต้นจากการเขียนรัฐมนูล ที่คุณมีชัยเป็นประธานอยู่ตอนนั้น
ทีนี้วกมาเรื่องธุรกิจการเมือง
ที่กำลังออกฤทธิ์ดูดสอสอซื้อสอสอซื้อผู้สมัครกันอยู่ตอนนี้เนี่ย

ว่าผมเนี่ยอยู่กับข่าวการเมืองมาร่วมห้าสิบปี
ผมลองนั่งนึกดูเอาอดีตมาเทียบเคียงกับปัจจุบัน
ผมเห็นว่าวงการเมืองมันเลวร้ายกว่าเก่าครับ

ในเรื่องของการใช้เงินทุ่มเทสู้กัน
แปดปีที่คอสชประกาศว่าจะปฏิรูปการเมือง
เป็นแปดปีที่ตั้งสภาปฏิรูป
ตั้งกรรมการปฏิรูปมากมายก่ายกองหมดเงินหมดทองหมดงบประมาณไปมากมาย
สุดท้ายคือความศูนย์เปล่า
แล้วพอการปฏิรูปการเมืองล้มเหลว
การปฏิรูปด้านอื่นก็อย่าไปหวัง

เขาไปถามนักการเมืองรายใหญ่ๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ

ที่คุณเข้ามาลงทุนเนี่ย ใบอนุญาตอะไรทั้งหลายเนี่ย
คุณต้องจ่ายเงินไหมคุณต้องเสียเงินใต้โต๊ะไหม

เขาจึงเอามาเป็นตัวเลขชี้วัดว่ามันจ่ายสวยมากขึ้น
สินบนมากขึ้นจ่ายใต้โต๊ะมากขึ้น
เพื่อแลกกับความสะดวกแลกกับใบอนุญาตในโครงการโน่นนี่นั่น

เป็นความล้มเหลวในการปฏิรูป
เราเนี่ยไม่อยากเปรียบเทียบกับจีนเพราะว่าจีนเขาปกครองในระบอบ
คอมมิวนิสต์เขามีอำนาจเด็ดขาด
แต่อยากจะย้ำว่าแปดปีที่ผ่านมา รัฐบาลประธานาธิบดีสีเนี่ย
เขาทำสงครามกับการคอรัปชัน เขาเอาผู้บริหารที่เป็นข้าราชการขี้โกง
ประหารชีวิตขังคุกมามากมายมหาศาลหลายแสนคน
เมื่อไม่กี่วันก่อนประธานาธิบดีจีนก็ประกาศอีก
ว่าเขาจะเดินหน้าลุยล้างคอลลับชั่นให้มันหนักขึ้นไปอีก
ของเราเนี่ยพอการเมืองทุจริตเสียเอง
เราจะไปปราบปรามใครได้ล่ะครับ ถ้าการเมืองทุจริต
จะไปปราบการข้าราชการประจำข้าราชการประจำเขาก็
เขาก็เห็นอยู่ว่าอะไรไปอะไรมันก็ไก่เห็นตีนงูงูเห็นต้มไก่
ปิดท้ายที่ขอวกมาตรงนี้อีกทีหนึ่งเถอะ
หัวข่าวที่ว่า พักพลังประชารัฐยอมรับว่า
เสียผับจีนเนี่ยบริจาคสามล้านเข้าพักจริง
ถึงแม้จะอ้างว่าไม่ได้สนิทกันแต่อยู่อยู่ขึ้นมาคนไปบริจาค
ตั้งสามล้านเข้าพักเนี่ย มันจะต้องรับรู้กันพอสมควรนะ
เพราะไม่ใช่เงินน้อยน้อย แล้วที่เป็นประเด็นก็คือว่า
เขาบริจาคแล้วเขาได้สัญชาติไทย ถ้าบริจาคก่อนได้รับสัญชาติ
อันนี้ก็แปลว่าเขาบริจาคตอนที่เขายังไม่ได้สัญชาติไทย
มันต้องเจอว่ารับเงินต่างชาติอันนี้ถึงขั้นยุบพักได้เลยนะครับ
แต่ถ้าได้สัญชาติแล้วเอาเงินไปจ่ายบริจาคทีหลัง
อันนี้ถือว่ารับสินบน แบบไหนล่ะครับ แบบไหนล่ะครับ
ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทย